กรณีเศรษฐีนีที่จังหวัดสงขลาถูกฆ่าเผานั่งยางแล้วคนร้ายที่ก่อเหตุเหมือนกับต้องรู้พื้นที่เป็นอย่างดี
เพราะว่าจุดจุดนี้มันค่อนข้างจะเปลี่ยวกว่าจะเข้าไปได้คือเหมือนต้องรู้เส้นทางแล้วก็เหมือนกับคนร้ายเนี่ยค่อนข้างจะใจเย็นนะ
เผารอจนไฟมอดรอจนไฟดับแล้วก็เอาเนี่ยชิ้นส่วนที่เป็นกระดูกเป็นฟันของผู้เสียชีวิตมาทุบคือเอาอะไรไปทุบให้มันละเอียดเพื่อที่ทำลายหลักฐานอะ
ให้เหลือเลย โอ้โหคือพฤติการของคนร้ายเหมือนกับค่อยทำใจเย็นแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่ามีอดีตสามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยมีพฤติกรรมแบบน่าสงสัย
เพราะว่าหลังจากวันที่เกิดเหตุนะคะอดีตสามีขับรถเบนท์ของผู้เสียชีวิตออกมาหน้าบ้าน
แล้วก็ล้างล้างแบบผิดสังเกตอะ ทั้งๆที่รถเบนซ์คันนี้ตัวผู้เสียชีวิตห่วงมาก ครับ
ไม่ให้ใครขับแล้วอดีตสามีเอาออกมาล้างได้ยังไง เพื่อนบ้านก็ถามว่าอ้าวอ้อยอ้อยคือชื่อผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ
อยู่ไหนอดีตสามีบอกว่าไปทำงานกรุงเทพ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เจออดีตสามีอีกเลย
ไม่เห็นรถเบ้นคันนี้อีกเลยเนี่ยค่ะคือเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้ไปจุดที่เผานั่งยางนะคะ
วันนี้ก็ไปต่อวันนี้ไปบ้านของผู้เสียชีวิตค่ะตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก้าเขาลงพื้นที่ไปที่บ้านของนางสาวพิญญดาแป้นจันทร์หรืออ้อย
เศรษฐีนีชาวจังหวัดสงขลานะคะที่คาดว่าถูกอดีตสามีก่อเหตุฆาตกรรมแล้วก็นำศพไปเผานั่งยาง
ก็ไปเก็บหลักฐานต่างๆเพื่อรวบรวมรายละเอียดมาประกอบสำนวนคดีค่ะ ตำรวจบอกว่าในบ้านเนี่ยเจอกองเลือดแบบขนาดใหญ่เลยนะคะ
ในห้องนอนของผู้เสียชีวิตแล้วก็มีกองเลือดจุดอื่นๆอีกหลายจุด มีการล้างคราบเลือดล้างร่องรอยอื่นๆออกไปเพื่ออำพรางคดีด้วย
วันนี้เนี่ยตำรวจต้องการหลักฐานที่เป็น ดี เอ็น เอ แฝงคาดว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนที่ลงมือค่ะ
ตอนนี้รวบรวมหลักฐานเพิ่มในการขออนุมัติออกหมายจับผู้ก่อเหตุเพิ่มนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตค่ะทางญาติเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้
พฤษภาคมที่ผ่านมาญาติที่กรุงเทพโทรศัพท์ไปถามให้กับนางสาวอภิญญาที่บ้าน
เหมือนกับมีนัดโอนคอนโดมิเนียมกันที่กรุงเทพก็เลยโทรไปหานางสาวอภิญญาผู้เสียชีวิตนะคะ
โทรไปติดต่อไม่ได้คือเขาตกลงซื้อขายคอนโดกันเนี่ยหกแสน
มัดจำไปแล้วสองแสนแล้วก็จะคุยกันไงว่าจะนัดที่เหลืออะไรยังไง
ติดต่อไม่ได้เลยปิดเครื่องปิดมือถือไปเลยตามไปหาที่บ้านก็ไม่เจอค่ะ
เลย แต่อยู่ๆก็ เนี่ยกะมันไม่ปก หามัน
ถึงกับตัวพี่สาวก็มา

เนี่ยค่ะทีนี้มาดูข้อมูลจากเพื่อนบ้านกันหน่อย
นางนาฏอนงชัยมีบุญค่ะบ้านติดกันนะคะ
นางสาวอภิญญาผู้ตายเนี่ยก็ทะเลาะกับสามีประจำเลย

ทะเลาะกันบ่อยสุดท้ายก็เลิกรากันไป
แต่อดีตสามียังมานอนที่บ้านหลังนี้อยู่
เช้ายี่สิบสี่พฤษภาคม
เพื่อนบ้านบอกว่าเขาก็ออกมาวิ่งตามปกตินะคะ
อดีตสามีของนางสาวอภิญญาเอารถเบ้นออกมา

เพื่อนบ้านบอกว่ามันผิดปกติมากนะ
จริงแล้วนางสาวอภิญญาดาเนี่ยเขาห่วงรถคันนี้มาก

แต่อดีตสามีเอาออกมาล้างได้ยังไง
เพื่อนบ้านก็ถามว่าอ้อยไปไหน
อ้อยก็คือผู้ตายนะคะนางสาวอภิญญดา
อดีตสามีบอกว่าไปทำงานกรุงเทพ

เพราะว่าปกตินางสาวอภิญญาดาก็ไปทำงานกรุงเทพบ่อย
แต่หลังจากนั้นน่ะหลังจากวันนั้นน่ะ

ไม่เจออ้อยด้วย แล้วพี่ก็วิ่งต่อล่ะแล้วเขาก็
พี่ว่าเออพี่นงน้ำหนักเท่าไหร่อะประมาณสี่สิบแปด สี่สิบเก้าได้พี่วะเนี่ย เขาเขาก็ไม่พูดอะไรพี่ก็คงแล้วก็ถามถึงน้ำหนักพี่นะแต่รู้สึกว่าเขาจะทะเลาะกันก่อนแล้วนะแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้อยู่บ้านช่วงนั้นนะว่าเขาลบอะไร
ลูกก็ได้ยินทะเลาะกันบ่อยแต่ว่าไม่รู้เขาทะเลาะอะไรแบบชินเนอร์นะ
ทะเลาะกันนะเป็นเรื่องธรรมดาวันที่ยี่สิบสี่
ลุงมันแฟนก็ไม่อยู่แล้วแหละหาย
หายตัวไปไปแล้วแล้วก็รถเบ้น
พี่ก็สงสัยว่าทำไม โรดมันไม่เคยได้ถูก
รถเบ้นของ ไอ้น้องอ้อยใช่ไหมว่าทำไมว่าเอารถมาล้างป่านั้นนะ
คนก็วิ่งผ่านคนก็ถามว่าเออทำไมล้างรถ
บอกว่าแมวตายมั่งอะไรมั่งในรถแบบนี้นะ

แต่พี่ไม่เห็นว่ารถสกปรกไหมตรงนั้นเขาล้างเสร็จแล้ว
จู่ก็เอารถมาล้างก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นเลย
ใช่แล้วพี่ก็สงสัยว่าคิดว่าอ้อยให้ส่งที่สนามบินหรือว่ายังไง
มันเอารถกลับมาหรือว่ายังไงพี่ก็ไม่ค่อยสนใจนะ
เออนั่นก็สงสัยว่าทำไมวะอยู่
อยู่ แฟนเขาได้มาขับรถเบนซ์ปกติแฟนเขาไม่เคยได้จับ
รถเบนซ์กับใครก็รู้ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันบ่อยเลย
เพราะผู้ชายอาจจะไม่มีที่ไปหรือว่ายังไงก็ไม่แน่แต่
อาจจะมาอาบน้ำหรือไปบางครั้งก็มานอนบางครั้งก็ไม่ค่อยได้นอน
เราก็เลยส่งนักข่าวของเราไปเนี่ยค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ลงพื้นที่ไปเลยไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
บ้านของอ้อยนางสาวอภิญญดา
ลงพื้นที่ไปเนี่ยก็มีตำรวจชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรคอหงเขาก็ลงพื้นที่ไปเหมือนกัน
เขาก็ไปสำรวจเส้นทางค่ะ

ที่คาดว่าเป็นสถานที่ที่คนร้ายลงมือก่อเหตุ
ไปจนถึงสถานที่ที่เผานั่งยาง
ก็คือจะวิเคราะห์เส้นทางการก่อเหตุของคนร้าย

คนร้ายน่าจะรู้ตัวแล้วก็อยู่ระหว่างหลบหนีนะคะตอนนี้
เพราะว่าลองตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือดู
ทั้งของผู้เสียชีวิตกับของอดีตสามี
ที่คาดว่าเป็นคนลงมือทำไม่เจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือเลย

พนักงานสอบสวนก็เชิญตัวลูกชายและญาติของผู้เสียชีวิต
ไปสอบปากคำตลอดทั้งคืนนะคะ
ก็ให้ยืนยันเกี่ยวกับทรัพย์สินที่เหลืออยู่ในที่เกิดเหตุ
ว่าเป็นของผู้เสียชีวิตจริงหรือเปล่า
ทีมข่าวเราก็เลยได้มีจังหวะคุย
กับลูกชายของสามีคนแรกของผู้เสียชีวิต
ชื่อว่านายวิทยาวัฒน์แป้นจันทร์
ลูกชายบอกว่าเจอหน้าแม่ครั้งสุดท้ายก็คือต้นเดือนที่แล้ว
ปกติจะไม่ค่อยได้คุยกับแม่เท่าไหร่
เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสามีใหม่ของแม่นี่แหละ

เพราะว่าสามีใหม่ของแม่เนี่ยไม่ทำมาหากินอะไร
แม่ไล่ออกจากบ้านเขาก็ไม่ยอมไป
แล้วข้อมูลจากญาติของผู้เสียชีวิตก็ยังให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่า
สามีใหม่ของแม่เนี่ยนะทำร้ายร่างกายแม่อยู่บ่อยด้วยค่ะ
ก่อนนะว่าผมไม่ได้อยู่กับแม่ผมมาหลายปี
คือว่าไม่ได้คุกคีกันคล้ายๆว่าเราตัดขาดจากกัน คือผมเป็นลูกที่เขาไม่เอาครับ ไอ้ข้อมูลตรงนี้ผมก็ได้
ก็บอกครับบอกจนถึงขั้นบอกเรียกว่าทะเลาะดีกว่า

ไล่ตะเพิดตลอดแต่เขาก็ไม่ยอมไป
คือมาละลาน เขาใช้กำลังกับแม่เราไหม ที่ผมพูดว่าผมเห็นไม่ได้ เพราะว่าผมไอ้ข้อมูลตรงนี้ผมผมก็ไปสอบจากพยานแวดล้อมแถวๆนั้นแหละครับ มีใครบอกเราว่าเขาทำร้ายร่างกายแม่เราไหม ก็มีมีนะครับ อืมทีนี้
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ต่อเนื่องนะคะ
นี่เป็นบริเวณบ้านท่านางหอมอำเภอหัดใหญ่
เป็นจุดเกิดเหตุที่คนร้ายเอาศพที่คาดว่าเป็นศพของนางสาวพิญญดาไปเผานั่งยางนะคะ
ลักษณะพื้นที่เนี่ยเปลี่ยวค่ะ
ไกลจากบ้านเรือนของชาวบ้านเลยล่ะ
ต้องขับรถเข้าไปจากถนนใหญ่กว่าสามร้อยเมตรนะคะ
แล้วก็ต้องลัดเลาะไปตามคันคลองเชื่อมต่อไปทะเลสาบสงขลา
ว่าคนร้ายจอดรถบนสปิลเวย์แล้วก็อุ้มร่างผู้ตายเดินเข้าไป ยี่สิบ เมตร

ซึ่งณวันนี้เนี่ยยังมีร่องรอยบางส่วนเหลืออยู่เลยค่ะ
มีเศษยางนะคะเนี่ยยังเหลืออยู่มีเศษขดลวดก็ยังมี
จากการลงพื้นที่ของทีมข่าวเนี่ยก็เลยทำให้รู้ว่า
คนร้ายค่อนข้างใจเย็นในการลงมือคุณทัศนัยคุณผู้ชมค่ะ
เหมือนกับรู้จักพื้นที่เป็นอย่างดีเพราะมันไกลบ้านเรือนคนมากเลยนะ
แล้วก็ต้องลัดเลาะเดินเข้าไปแบบลึกอะค่ะ
คนทั่วไปที่ไม่รู้จักคุ้นเคยพื้นที่เนี่ยเข้าไปไม่ถึงตรงนี้แน่
โดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยมันยิ่งยาก
แล้วหลังจากลงมือเผานั่งยางแล้วเนี่ยคาดว่าคนร้ายใจเย็นถึงขั้นคือนั่งรอ
นั่งรอจนไฟหม้อจนไฟดับทุบกระโหลกศีรษะทุบเศษกระดูกทุบเศษฟันเนี่ยให้แตกละเอียด
แล้วก็โยนชิ้นส่วนไปคนละทิศคนละทางแล้วก็หลบหนีไปเนี่ยค่ะ
ค่อนข้างจะเลือดเย็นพอสมควรนะ
เดี๋ยวรอความคืบหน้าถ้าเป็นไปแบบนั้นนะครับนะคะ
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ย